ที่ภาคอีสานมีน้ำท่วมและที่อุดรก็ถูกน้ำท่วม
โดยเฉพาะที่เกาะคำชโนธ
ต้นมะเดือนะฮะต้นมะเดือยักษ์ตอนนั้นถูกน้ำท่วม

คนกรูเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะเลย

บรรยากาศภายในเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชค
เข้าไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันหนาตาครับ
หลายคนไม่พลาดที่จะเดินไปส่องเลข

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตรงนี้ทางเดินนี้
น้ำท่วมหมดเลยนะนะครับน้ำท่วมมานานสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าวันนี้ระดับน้ำลดลงครึ่งหนึ่งแล้ว
แต่ยังมีน้ำท่วมอยู่อีกประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
แต่ว่าไม่เกินความสามารถของนักเสี่ยงโชคหรอกครับ

พยายามส่องหาเลขเด็ดบางคนบอกว่าเห็นเลขน้ำตาเทียนเป็นเลขสองหลัก
ลงท้ายด้วยศูนย์นะฮะจะว่ากันไปศูนย์อะไรบ้างก็ว่ากันไปนะฮะ
ค่อยส่องเข้าไปคุณโอ้มันเห็นชัดเหมือนกัน

บางคนก็ดูเป็นเลขอะไรดีคุณ
แม่มันพูดไม่ได้เนี่ยแต่มันเห็นชัดใช่ค่ะ โอ้ยเลขเลขก่อนศูนย์ก็เห็นชัด แต่ศูนย์ตัวใหญ่อะ
เอาถ้าเราเห็นนะเราเห็นตอนนี้นะไม่ได้บอกว่าชาวบ้านเขาว่าเป็นเลขอะไรนะฮะ
เราก็อาจจะดูเป็นห้าหรือเป็นสองอะไรเนี่ยนะ

คุณยายคนหนึ่งบอกว่าเห็นตัวเลขที่ชัดมากที่รากของมะเดือด้วยนะครับ
ก่อนจะนำเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่เขาขายกันอยู่หน้าวังคำชโนธนี่แหละนะครับ
และไปดูพิธีปลุกเสกพระชัยเมืองที่จังหวัดนครราชศรีมา

เพราะว่าชาวบ้านฮือฮาตรงที่ว่าหลังจากร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
พากันเข้าไปส่องบาดน้ำมนต์ที่ พระศาสนโสพลหรือว่าหลวงพ่อใหญ่
เจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหาร และคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ เก้า รูปอาราธนาศีลเจริญพระพุทธมนต์
ก่อนจุดเทียนหยดน้ำตาเทียนลงในบาดน้ำพระพุทธมนต์เรียบร้อย
แล้วก็ปะพรมให้กับญาติโยมที่นุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมพิธี
จำนวนมากนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ปรากฏว่าเกิดเป็นตัวเลขให้เห็นกันจะ
ชาวบ้านจึงพากันแตกตื่นแล้วครับตื่นเต้นแล้วครับ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะยกมือถือขึ้นมาถ่าย
ส่งต่อกันเป็นจำนวนมาก
เพื่อจะไปเสี่ยงโชคในวันที่สิบหกกันยายนนี้